เออแล้ววันหนึ่งหลายรอบด้วย
โทรจริงโทรจังแล้วก็มีคนตกเป็นเหยื่อเยอะแยะมากมาย
แต่ล่าสุดก็มีข่าวดีให้ได้ชื่นอกชื่นใจกันบ้าง
ทลายแก๊งคอร์เซ็นเตอร์สี่จุดใหญ่ที่ฝั่งกัมพูชา
ทั้งศรีฮนุวิวแล้วก็ทั้งปลอยเป็ดนะฮะ
ได้ขบวนการนี้มา แปดสิบเก้า คนและเป็นคนไทยด้วยนะ
เดี๋ยวเตรียมส่งตัวกลับมาดำเนินคดีที่ฝั่งไทยด้วย
ติดตามพร้อมกันกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกอล์ฟฮะคุณน้ำแข็งครับ

มันยังอารวาสไม่หยุดจริงครับ
แต่อย่างที่คุณกอล์ฟบอกวันนี้ก็มีความคืบหน้าในเชิงบวก
เรื่องของการปราบปรามแก๊งคอนเซนเตอร์
มีความเคลื่อนไหวมีความร่วมมือ
ทั้งในระดับรัฐบาลและระดับเจ้าหน้าที่
ระหว่างระดับรัฐบาลก็หมายถึงว่าระหว่างเรากับกัมพูชา
เพราะไอ้พวกนี้เนี่ย มันไปตั้งแก๊งอยู่ที่นั่น

เพราะว่าสามารถใช้คลื่นความถี่ คลื่นมือถือของเราเนี่ยใช้ได้

วันนี้มีข่าวมา ทั้งแนวนโยบายและแนวปฏิบัติ
ฝ่ายนโยบายเนี่ยดูตรงนี้
ดูจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิตอล
นายชัยวุฒนาคมานุสร

ว่าด้วยความร่วมมือด้านการปราบปรามแก๊งคอนเซนเตอร์
ร่วมกับนายเจียวันเด็ก
ซึ่งเป็นรัฐมนตรีไปรษณีย์โทรคมนาคมของกัมพูชา

จะมีการตั้งคณะกรรมการร่วมกันระหว่าง ไทยกับกัมพูชา
เพื่อตรวจสอบข้อร้องเรียนว่ามีกระบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่จุดไหน
เพื่อจะได้รวมกันจับเข้าจับกลุ่มส่งกลับมาดำเนินคดีที่ไทย
รวมถึงการใช้เทคโนโลยีเพื่อตรวจสอบพิกัด

ปิดกั้นสัญญาณและเข้าจับกลุ่มตัวในที่สุด
รัฐมนตรีบอกว่าคณะทำงานจะร่วมกันระบุพิกัดเข้าไปจับกลุ่มดำเนินคดี
ทำให้การส่งผู้ร้ายข้ามแดนทำได้เร็วขึ้น
ถ้ากระบวนการนี้สำเร็จ
แก๊งคอนเซนเตอร์ จะทำงานได้ยากขึ้นแล้วก็จะหมดไป

เพื่อทำให้แก๊งคอลเซนเตอร์ หมดไป ในกัมพูชา นี่ นี่ระดับรัฐบาลต่อรัฐบาล
และที่เหนือไปกว่านั้นก็คือว่า นายกรัฐมนตรีของเรากับนายกรัฐมนตรีกัมพูชา
ก็ได้เจรจาประสานความร่วมมือระหว่างรัฐบาลต่อรัฐบาล
นั่นคือฝ่ายนโยบาย ทีนี้ดูฝ่ายปฏิบัติ
ฝ่ายปฏิบัติเนี่ยวันนี้เห็นหัวข่าวนี้ครับรุยเขมรรังใหญ่ทลายสี่แก๊งคอลเซ็นเตอร์
กระชากตัวมาได้แปดสิบเก้าคน ตุนข้ามประเทศ
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์รองผบตรบอกว่า
ได้เดินทางไปจับกลุ่มแก๊งคอนเซนเตอร์ในฝั่งกัมพูชา
โดยได้รับความร่วมมือจากทางการกัมพูชามาแล้วหลายครั้ง
แต่ทีนี้ความคืบหน้าขณะนี้คือ การจับกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งสี่แก๊งนี้ได้รับความร่วมมืออย่างดี
จากสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชาผู้ช่วยทูตตำรวจและตำรวจกัมพูชา
วันนี้เนี่ยได้เดินทางมาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่มาขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจกัมพูชา
เนื่องจากผู้ต้องหาทั้งหมดยังอยู่ระหว่างดำเนินคดีตามกฎหมายกัมพูชา เช่นกฎหมายคนเข้าเมือง
แต่ว่า เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการแล้วกัมพูชาก็จะส่งผู้แทนทั้งหมด มาให้ไทย เนี่ย
ที่เอาเครื่องกลับมาเนี่ย ตนและเจ้าหน้าที่จะเดินทางไปรับตัวที่จังหวัดสระแก้ว
เพื่อนำไปสอบสวนคดีดำเนินคดีต่อไป
จับกลุ่มไปได้แล้วหนึ่งร้อยสาม
สิบแปดหมาย อยู่ระหว่างประสานการติดตามจับกลุ่มอีกเก้าสิบเก้าหมาย
นี่คือความคืบหน้า ความร่วมมือระดับระดับรัฐบาลและระดับเจ้าหน้าที่
ทีนี้ ดูที่มันยัง ตั้งแก๊งกันอยู่ในประเทศ
การกวาดจับล่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ภายในประเทศก็เข้มข้นขึ้นเป็นลำดับ
เมื่อสัปดาห์ก่อนผมได้สัมภาษณ์พลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึง
ผู้บัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ท่านบอกว่ากำลังร่วมมือกับกสชช.
ร่วมมือกับค่ายมือถือ ออกกวาดจับกลุ่มทลายลังแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ที่ซุกซ่อนอยู่ในประเทศอย่างต่อเนื่อง ถามว่าทำไมต้องไปร่วมมือกับกสตช.
ทำไมต้องไปร่วมมือกับมือถือ ก็เพราะว่าแก๊งพวกนี้มันทำงาน
อย่างมีประสิทธิภาพได้เพราะมันมีตัวช่วย ตัวช่วยที่ท่านเห็นอยู่ในจอ
ไอ้เครื่องนี้เนี่ยแต่ละเครื่องเนี่ย ไม่น่าเชื่อนะ
ว่ามันบรรจุซิมเข้าไปได้ตั้งสามสิบสองซิม ซิมหนึ่งเนี่ยโทรได้ห้าร้อยครั้งต่อวัน
ไอ้ที่บอกเอ๊ะทำไมใครก็เจอใครก็เจอมันไปเล่นแบบนี้ครับ
ใช้ซิมนี่แหละคนไม่ต้องไปนั่งหมุน โทรได้เดือนหนึ่งยี่สิบล้านครั้ง
โอ้โห โอ้โห มีหน้ามันจึงเหวี่ยงแหโทกันพล่านไปหมดเวลานี้
เพราะมันมีตัวช่วยพวกนี้ ทีนี้ ถ้าค่ายมือถือ กสทช.
ไปร่วมมือสกัดตรงจุดนี้ได้ ใช้ไอ้ตัวช่วยนี้ไม่ได้
มันก็เหมือนตัดแขนตัดขา ไม่ให้มันกระหน่ำโทรอัตโนมัติได้อย่างที่ทำกันอยู่
ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นความหวังครับ แต่ว่าแน่นอน ว่ามันไม่ง่ายหรอก
เพราะว่าไอ้ผลประโยชน์ที่ไอ้คนพวกนี้มันหลอกลวงเหยื่อ เข้ามาหลอกลวงเหยื่อ
เขาบอกรวมรวมกันแล้วเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านนะเงินที่มันได้ไป
เงินมากขนาดนี้มันก็ต้องมีคนที่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องมีเอี่ยว
แน่นอนว่าต้องมีคนบางกลุ่มบางพวกในกัมพูชา
ที่ยังทำตัวเป็นผู้คุ้มครองปกป้องแก๊งคอนเซนเตอร์
เหล่านี้อยู่เงียบอันนี้ต้องยอมรับว่าที่ไหนมันก็มี
แต่ว่าทางการกัมพูชาเนี่ย เขาก็พยายามให้ความร่วมมือในการจัดการกับคนเหล่านี้อยู่
ขอเวลาหน่อย ระยะที่ยังปราบไม่หมดปราบไม่สิ้น
แล้วจะทำยังไง ทำอย่างอื่นไม่ได้หรอกครับ
มีคาถาข้อเดียวที่เราต้องท่องเอาไว้ ไม่เชื่อไม่โอนไม่เชื่อไม่โอนไม่เชื่อไม่โอน
จะอ้างอะไรแบบไหนมาไม่เชื่อทั้งนั้น เพราะถ้าเชื่อก็ต้องโอน
ให้ดีเนี่ยไม่ต้องรับด้วยซ้ำไป เดี๋ยวนี้ถ้าโทรมาจากต่างประเทศเขาให้มีเครื่องหมายบวก
ถ้าเห็นเครื่องหมายบวกนำหน้า เราไม่มีญาติโกโหโหติกาอะไรที่อยู่ต่างประเทศ
อย่าไปรับมัน รับแล้วถ้ามันอ้างโน่นอ้างนี่อย่าไปเชื่อ
ไม่ว่าจะอ้างมาจากไหน หน่วยราชการเนี่ยถ้าเขาจะติดต่อเราเนี่ย
เขาไม่ใช้วิธีการนี้หรอก ถัดมา ระยะที่รอ
ผมคิดว่าฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ย ต้องทำประชาสัมพันธ์ให้คนเข้าใจมากกว่านี้
อย่าไปคิดว่าคนรู้กันแล้วคนดูทีวีก็เห็นแล้ว
คนอ่านหนังสือพิมพ์ก็รู้แล้วว่าถูกหลอกกันทุกวัน แต่ว่าผู้ที่บริโภคสื่อเนี่ย
พฤติกรรมไม่เหมือนกันเขาไม่ได้มานั่งเฝ้าหน้าจอเขาไม่รู้
ฉะนั้นสิ่งที่จะให้เขารู้ได้เนี่ย ต้องลงทุนครับ
ลงทุนทำเป็นผมเห็นออกทีวีอยู่พักหนึ่ง
ที่ใช้เป็นเพลงว่าไม่โอนไม่โอนไม่โอนเนี่ยอย่าโอนอย่าโอนเนี่ย

ฉายออกทีวีออกวิทยุ

ลงทุนเพื่อป้องกันไม่ให้คนถูกหลอก
ที่รัฐบาลเอาเงินตั้งเยอะแยะ

ใช้สื่อโน่นสื่อนี่หมดเงินไปตั้งเยอะแยะทำไมทำได้
ก็อีแค่เอาเงินมา ออกทีวี ทำเป็นสคริปต์ออกทีวี
เชิญชวนนักร้องเชิญชวนคนที่ประชาชนรู้จัก
ออกมาบอกหน้าทีวีบ่อยๆว่าอย่าไปเชื่ออย่าโอนอย่าเชื่ออย่าโอน
ไม่รู้ล่ะทำอะไรก็ได้ให้คนเขารู้ ต้องลงทุนครับ
ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวนี้ก็ยังถูกหลอกอยู่ เพราะเขาไม่รู้
เขาไม่รู้ถ้าเขารู้ก็ไม่ถูกไม่ต้องถูกหลอก
แต่เอาล่ะในภาพรวมถือว่าวันนี้ เราเดินถูกทางแล้ว
หนึ่งร่วมมือกับประเทศกัมพูชาเพราะไอ้แก๊งพวกเนี้ย
มันไปใช้พื้นที่ชายแดนแถวแถวกัมพูชาเป็นแก๊งอยู่ที่นั่น
เพราะว่าเขาใช้สัญญาณมือถือได้นี่ครับมันห่างกันไปนิดเดียวเอง
อันที่สองที่แอบทำกันอยู่ในประเทศเนี่ย
เขาร่วมมือกับกศธชเขาร่วมมือกับค่ายมือถือ
รอหน่อยครับ ผมเชื่อว่าในที่สุด พวกนี้ก็หมดไป
ก็เป็นความหวัง ไม่งั้นทำมาหากินได้โอ้
ลำบากลำบลแล้วมาถูกหลอกไอ้คนพวกนี้ไม่ไหวครับ
นี่คือขีดเส้นใต้เพิ่มเติมความคืบหน้าของการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ

ขอบคุณค่ะอาจารย์สุภาพจริงย้ำเตือนกันมาตลอด
แล้วก็ย้ำกันมานานแล้วลำพังเราเห็นเบอร์รู้เลยไม่รับสาย
ถูกต้องระวังกันด้วยแล้วกันนะฮะกว่าจะปราบกันหมดก็อาจจะโทรกันเรื่อยไปนะครับ